มาในวันนี้ค่ะ วันที่ประเทศไทยมีนายกคนที่ สามสิบอะคุณเศรษฐา
เหลือรอตามขั้นตอนกระบวนการหลังจากนี้
แต่ทีนี้ถามคุณผู้ชมรู้สึกยังไงบ้าง
แล้วเราก็ไปถามอินฟลูได้ไหมแม่ลีน่าแม่ลีน่า
แม่ดีใจไหมได้คุณเศรษฐาเป็นนายกอะค่ะแม่ลีน่าจัง จะออกมุมไหน ดีใจไหมได้เศรษฐาเป็นนายกไม่ได้ดีใจ มันไม่เคยทำคุณความดีอะไรกับประชาชน มันทำบ้านขายรวยเป็นแสนล้าน ทำบ้านแพงๆขายพวกทุนจีนสีเทา
ที่เอาเงินมาฟอกในประเทศไทย เห็นไหมก็แจกกล้วยไง
ก็สววันชัยบอกแล้วไง ได้ถึงร้อยเก้าสิบเสียงสว
แจกกล้วยคนละสามสิบล้าน
นี่แหละค่ะ สไตล์แม่ ลีน่านั่นแหละ ถามว่าดีใจไหมถามว่า
ก็แน่นอนว่าพอมีเหตุการณ์อะไร

น้ำแข็งแล้วเธอไปถามแม่ลีน่าป่ะเนี่ยเธอเป็นคนไปถามป่ะ
ทำไม
แต่ไม่ต้องห่วงคือแม่ลีน่าแกจบกฎหมาย
ก็รู้อยู่แล้วว่าข้อไหนที่แบบทำได้ทำไม่ได้เส้นอยู่แค่ไหน
ดี๋ยวก่อนนะแต่ท่อนเมื่อกี้พูดเรื่องแจกกล้วย คนละโอ้โหกี่สิบล้านนี่ก็พูดเหรอ อืมครับ อืม อืม

ถามว่าดีใจไหมได้เศรษฐาเป็นนายก